ดูเรื่องนี้กันบ้างเอาใจช่วยกันหน่อยกับสองตัวนี้ที่มันกอดรัดฟัดเหวี่ยง
ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่ถึงกับงงเพราะว่างูเหลือม
มันกำลังจะกินตัวเงินตัวทองเข้าครับ

แล้วคือมันเป็นศึกระหว่าง

มันเป็นปรากฏการณ์แถวเขตบางเขน

เดินหนี ได้เวลากลับ
ส่วนอีกตัวก็ไปตามทางของมัน
คุณบางเขนนี่งูเยอะนะ
แต่เล่าให้ฟังก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้เอาจริงเนี่ย
มันอยู่แถวคลองหนองบัวบาน
ช่วงถนนเทพรักษ์กรุงเทพนะครับคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาเขาเนี่ยนะฮะ
ให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานระบายน้ำ
ดำเนินการเก็บ

รีบทำก่อนเพราะช่วงนี้หน้าร้อน
รีบเคลียร์ทางเพราะเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงหน้าฝน

ไอ้ช่วงนั้นแหละกำลังเขี่ยผักตบนั่นแหละ

เคลียร์ไปเคลียร์มาเจองูเหลือม
มันกำลังกอดรัดฟัดเวียงจะตัวเงินตัวทอง

ตัวเงินตัวทองโดนเหมือบแน่นะ
เพราะมันโดนรัดคอแล้วหายใจไม่ออกแล้ว

แล้วก็เดินต้วมเตี้ยมคอเอียงเล็กน้อย

ส่วนตัวตัวงูเหลือม
เขี่ยลงล่างลงน้ำต่อไปฮะ

แถว คลองหนองบัวบาน

แล้วมันจะไปเจอตัวเงินตัวทองตัวอื่นอีกไหม

แล้วมันจะเป็นบ้าน โอ้ยบ้านอยู่แถว คุณอยู่แถวบางเขนนี่ใบตอง อุ้ย

ก็ติดต่อโทรไปบอกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาได้ กลับบ้านกลับบ้านก่อนได้ไหม ยังรีบ